มีเหตุการณ์ครั้งไหนบ้างไหมฮะที่แบบศพเข้ามาตามของของเขาจากพวกคุณ

กระดูกเขาไม่ครบหรือไงเนี่ยครับเก็บไม่
ครบแล้วเขามาเขามาเข้าฝันแล้วว่ากระดูกเขายังไม่ครบแล้วครับ

ก็เคยเจอคือล่าสุดที่มูลที่ผมล้างป่าช้า
แล้วมีมูลที่ของ เขาไปขุดแล้วมาเจอ เป็นแผ่นหลังที่ สักเหมือนหัวพระพิคเนต

ใช่ครับแผ่นนั้นแผ่นเดียวคือแผ่นหลังยังแผ่นเดียว

เขาก็เอาแผ่นนั้นมาดูแบบแบ่งกันดู

แล้วพอกลับไป
กลับไปเขาบอกเขาจะถึงบ้านอยู่แล้ว

แน่นหน้าอกแล้วจนจะถึงบ้านอยู่แล้วรถดับหมด
ตาร์ทไม่ติดจนเขาต้องขับรถกลับมาที่สมาคม
แล้วก็ร้องห่มร้องไห้วิ่งเข้าไปในสรรเจ้า
บอกว่าไม่ไหวแล้วพี่ผมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ก็คือให้จุดทูปไหว้ขอ ขอเข้ามา ขอเข้ามา

ที่แบบว่าไปลบหลู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขา
แต่จริงแล้วเนี่ยนะเห็นบอกว่าอาสากู้ภัยเองเนี่ยจะมีความเชื่อ
อย่างหนึ่งในการที่จะนำร่างเนี่ยนะของคนเจ็บหรือคนเสียชีวิตแล้วเนี่ยอืม

เวลาเราจะเอาศพเข้า

ก็คือเราคนเป็นจะเอาหัวเข้า

ออกมานอกนอกอย่างนี้นะ ใช่ อันนี้คือคนเป็น

ตายจะเอาหัวลง อ๋อคุณตายจะเอาหัวออก เอาหัวออกจากรถ

เคยบ้างไหมแบบว่าเคยเอาหัวมาสลับข้างผิดทางกันบ้างไหม

ถ้าเคยแล้วจะเป็นยังไง อ๋อมัน

ถ้าเราวางวางคนเจ็บหรือผู้เสียชีวิตนะกลับทางอะ
วิญญาณเขาจะไม่ออกจากรถเราครับ
วิญญาณก็จะติดอยู่บนรถไม่ไปไหน

ก็เป็นหลักที่สำคัญเหมือนกันในการสลับหัว
หัวคนเป็นกับหัวคนตายสำคัญเหมือนกัน

แต่ประสบการณ์ที่วิญญาณติดอยู่บนรถมีบ้างไหม

คือตอนนั้นเคสผมไปกับพ่อแล้ว
ก่อนนั้นรถอะรถคันที่ผมอยู่กับพ่อเขา
มันเกิดหม้อน้ำเสียหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง

แต่ทีนี้มีเคสเด็กโดนไฟดูดตายหรือโดนอะไรสักอย่างหนึ่ง

แล้วทีนี้ไปรับเสร็จกลับมาก็เอาศพไปไว้ที่โรงพยาบาลชนบุรี
ทีนี้เอารถเสร็จก็เอารถไปจอดที่อู่

แล้วทีนี้ตกกลางคืนก็คือ

เขาออกมามาเข้าห้องน้ำหรืออะไร

แล้วเขาเห็นเด็กอยู่ในรถคือวิ่งเล่นกันอยู่ในรถ

ก็เลยให้พ่อไปขับรถกลับมาไว้ที่สมาคม

ถึงจะต้องให้ญาติของคนตายเนี่ย

เขา คงไม่อยาก ให้เราเห็นมั้ง ยี่สิบกว่า
ดูแล้วสามคนนี้น่าจะมีเก่งนั่นแหละ
ที่น่าจะเจอเหตุการณ์แปลกเยอะที่สุด
ก็มีที่คือผมนอนไปกับศพ

ตอนนั้นไปส่งศพที่สุรินทร์

แล้วก็มีเด็กรถคนหนึ่งก็คือเป็นเด็กใหม่
คือเด็กใหม่ทุกคนต้องอยู่กับศพ
ต้องฝึกอยู่กับศพต้องฝึกอยู่กับศพ
แล้วทีนี้เขาไม่กล้าผมก็เลยมานอนแทน

กระบะ หลังเนี่ย ศพวันนั้นเป็นศพอะไรที่คุณนอนไปด้วย หลังใช่ครับ

ผู้หญิงผู้ชายฮะ คุณนอนเอาหัวขึ้นเขานอนเอาหัวลง ผู้ชายครับ

คือผมจะบอกว่าต่างคนต่างอยู่

ทีนี้ไปส่งส่งศพถึงสุรินทร์แล้วก็กลับก็คือเข้าปั๊ม
เติมน้ำมัน ขับกลับชลบุรี
พอกลับชนบุรีปุ๊บทีนี้ขึ้นเขาปัก
ผมก็เหมือนกับว่าทีนี้ผมไม่ได้น้องหลังแล้ว
ผมมานอนข้างหน้าคือคือมานั่งหน้าสามคน
ทีนี้ผมเหมือนเคิ้มเคิ้มหลับไป
พอเคิ้มหลับไปปุ๊บ ทีนี้ขึ้นเขาปัก
เหมือนกับว่าผมหลับตาอยู่เหมือนกับมีคนมาปลุก ให้ตื่น
พอลืมตามมาปุ๊บสิบแปด สิบแปดล้อเต็มหน้าผมเลย

คุณคิดว่าคนที่มาเรียกคุณจะเป็นใคร
ผมก็ว่าน่าจะเป็นคนที่ผมไปส่ง

คือมาบอกให้ตื่น
ได้ยินเสียงเลย ตื่น ตื่น ตื่น เนี้ยเหรอ มา ซิบข้าง หูใช่ ตื่นตื่นตื่น

คือไฟสิบแปดล้อเต็มหน้าเลย

ให้เพื่อนผมหักหลบพวงมาลัยหัก รอด ก็รอด คิดว่าเขาตามกลับมากับคุณนั่นแหละมาบอกคุณ
อย่างช่วงหนึ่งตอนเกิดซึนามิที่ภาคใต้
พวกคุณได้มีโอกาสไปช่วยเก็บศพที่นั่นบ้างไหมฮะ

ทางสมาคมเขามีเอาลงไปเพราะว่าศพคนตายเยอะ
ก็ให้พวกอาสาเอาโลงไปบริจาค
แล้วผมซึ่งตอนนั้นเป็นเด็ก อายุประมาณ

ใช่ครับ ก็คือเราอยากไปคือผมมาแบกโล

ใช่ครับคือแบกโลงอะคือคนแบกโลงมันยังไงมันก็ต้องเหนื่อยถูกไหมครับ

ก็เกือบเอาไปบริจาคประมาณห้าหกร้อยใบ

ทำไมคุณถึงผูกพันกับศพ

คุณคิดว่าอย่างนั้น ใช่ผมผ่าน
ไปผ่านไปสองข้างทางไม่มีงานอะไรนอกจากงานศพ
แล้วบ้านหนึ่งไม่ใช่ว่าศพเดียวสองศพ

ทุกครั้งที่คุณไปช่วยกู้ภัยศพใหญ่

คุณจะรู้สึกว่าวิญญาณเหล่านั้นเขาจะมาส่งคุณด้วย
ใช่ครับก็มีเคสที่ไปซึนามิเนี่ยครับ

ก็คือจะเป็นข้าวของเต็มไปหมดเลย
ใช่ไหมครับแต่ขากลับมันว่าง
มันว่างทีนี้เราก็สามารถที่จะขอไปนั่งเขาข้างหน้ารถได้
เราก็เล่นวิทยุกันมาตลอดทางเพื่อไม่ให้ง่วง

ก็ข้ามเขากันมาตั้งหลายลูก

ตอนแรกผมก็คิดว่า สงสัยกลิ่นมีในรถผมคันเดียว
ก็คือก็อาบน้ำกันมาหมดทุกคนใช่ไหมครับ
ก็คือรถประมาณยี่สิบกว่าคันได้กินหมดเลย

เข้าปั๊มเพื่อ บางคนเข้าห้องน้ำใช่ไหมครับ
ก็ไม่มีกลิ่นกลิ่นจะหายไป

ก็คือได้กลิ่นทุกคนแล้วก็คือไม่ไหวแล้ว

วิทยุบอกกันว่าเอางี้ละกัน

ใช่ครับ หลังจากจุดทูปแล้วเป็นยังไงฮะ

แต่ว่าเห็นบอกว่าหลังจากเหตุการณ์ซึนามิในครั้งนั้นเนี่ยนะฮะ
ทำให้คุณเก่งเองเนี่ยได้มีโอกาส
ดำน้ำกู้ภัยเป็น ครั้งแรกเป็น

แล้วช่วงจังหวะไปดูไปดู
ลูกน้องที่ท่าเรือท่าเทียบเรือ

ทีนี้เขาก็มาหาพวกผม

มีคนเห็นว่ารถยี่ห้อเบ้นจมน้ำอยู่

เขาก็เลยมาบอกมาขอร้องผมว่า
งมลูกชายเขาขึ้นมาหน่อยได้ไหม
ทั้งที่ว่าตอนนั้นผมไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย

คือความที่ว่าผมอยากช่วยเขา
เพราะว่าพ่อกับแม่เขามายืนร้องไห้ขอร้องให้เราไปช่วย
ผมก็ดำลงไปดูว่าให้เบ้นสีดำทะเบียนนี้ทะเบียนนี้หรือเปล่า
ปรากฏว่า ใช่ ลึกไหมฮะที่คุณลงไป
น้ำประมาณ สามสี่ เมตร สามสี่ เมตร
ก็คือลงไปลงไปดูเสร็จปุ๊บก็ขึ้นมา

แต่ในนั้นผมยังไม่เห็นลูกชายเขา
นอกจากน้ำมันเต็มไปหมด
ผมก็บอกว่าถ้าอยากให้เอาขึ้นมา
คุณต้องไปจ้างรถเคน
แล้วเอาสลิงมาให้ผมเพื่อจะลงดำลงไปไปมัดกับเขา

แล้วก็ให้ผมดึงสลิงดำลงไป

พอยกขึ้นมาน้ำก็ค่อยๆลงค่อยๆลง

พ่อแม่เขาดีใจมากที่เอาลูกเขาขึ้นมาได้
ถึงขนาดจะเอาเงินที่กดมาทั้งหมดให้แบบพวกคุณ

ถ้าเจอลูกเขาเงินตรงที่กดมาเป็นล้านล้าน

ผมอยู่กันประมาณสิบกว่าคน

ก็คือเขาเดือดร้อนแล้วอะพี่
เขาเดือดร้อนแล้วแล้วเรายังจะไปเอาเขาอีกเหรอ
เขาก็บอกว่าเขาก็เขา
ให้เงินผมผมบอกว่าพี่เอาเงินตรงนี้ ไป บริจาคไปทำบุญที่ไหนก็ได้

อยากจะช่วย เหลือจริงๆแล้วคนอื่นๆที่เหลืออีกเก้าคนล่ะฮะ

แน่นอนนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของอาสากู้ทางน้ำ

พี่ตีน้อยนี่ก็น่าจะเป็นเคสแรกป่ะฮะเกี่ยวกับทางน้ำที่สึนามิ
ใช่ครับของผมเคสแรกแรงบันดาลใจคือมาจากพี่ชาย
พี่ชายผมจมน้ำครับปีสามเบ็ดหรือปี อะไรผมไม่แน่ใจอะครับ
ก็ไปเล่นน้ำที่เกาะลอย เขาก็ไปว่ายน้ำกันระหว่างหาดที่เกาะลอยอะอืม
กับสะพานเขาก็ว่ายน้ำไปหกโมงแล้วโพเพแล้วเขาไปเล่นน้ำกันสามคน
เขาก็ไหว้ไปถึงคนแรกแล้วเขาก็ขึ้นไปยุบข้อเหมือนว่าไปถึงแล้ว
แล้วก็จับ จับปูนเนี่ยแล้วก็ดึงข้ออยู่อีกคนก็ตามมา
แล้วเพื่อนเขาอีกคนคือเขาไม่ไหวไงตะคิวกินจมน้ำ
เขาก็ตะโกนให้ช่วยพี่ผมเขายังไม่หายเหนื่อยไง
เขาก็เลยกระโดดลงไปไหว้ไปต่อ ไปช่วย ไปดันขึ้นตัวเองเป็นตะคิวที่มือ ไปช่วย
สรุปตัวเองตายเองเลย ใช่ครับเพื่อนรอดครับ

ก็คือประดาน้ำของกองทัพเรือนะเขาก็มาดำกัน
ดำกันหาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งอะยันประมาณเกือบเที่ยงคืนอะไม่เจอครับ ไม่เจอ
แล้วน้ำมันลงไง น้ำมันเริ่มลงผมก็ไม่ไหวแล้วไง อืม
ก็คืออยากช่วยพี่ชัยขึ้นมาจากน้ำอะไรอย่างนี้
ก็เลยปรึกษาหารือกันกับเพื่อนเพื่อนพี่ ชายอะ ประมาณครับสิบยี่สิบคนอะ ช่วยกันจับมืออย่างเงี้ยเพื่อนๆอ่า ครับ

เดิน จากหาด ใช่ใช่ครับ ใช่ คือ เรียกว่าปูพรม ช่วยกันหาพี่ชาย
ใช่ครับ ปูพรมแล้วยังไง
เดินลงไปน้ำก็ประมาณนี้ครับ ประมาณหน้าอกอะครับ
ก็ไปเดินเตะเพื่อนพี่ชายผมเป็นคนเตะก่อนผมต่อจากเพื่อนพี่ชาย

ร่างที่ไร้วิญญาณของพี่ชายครับที่นอนอยู่ในน้ำ

ตอนนั้นผมเป็นเด็กนะผมก็ไม่รู้ว่าอยากให้พี่เรารอดอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ร้องไห้ ใช่ ทั้งที่พี่เราหายไปนานแล้วด้วยนะ
ออกปากอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รอดไง

แล้วก็ อยู่มาพักหนึ่งประมาณสักปีสามห้าสามหกอะไรเนี่ย
ที่เรือล่มที่เกาะติชังนะครับ
ตายหนึ่งร้อยสิบเก้าศพหรือไงเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ
เก็บศพตรงนั้นมาผมก็ไปดูไปช่วยเขา
เพราะว่าเห็นพวกร่วมกตัญญูพวกปอยตึงเนี่ยเขามาดำกันก่อนเพราะว่า ตอนนั้นครับ
ในในหน่วยเรายังไม่มีประดาน้ำเลย

ก็คือนโยบายของประธานกู้ภัยของนายกสมาคม
เขาก็เลยให้ไปเรียนประดาน้ำ
หมายถึงว่ารับลูกขายเข้ามาแล้วก็แยกไว้ว่า
ใครมีความต้องการ ใช่ใช่ครับ ส่งไปเรียนแปดคนครับที่ฐานทัพสัตหีบ ใช่ครับ นี่แผนกนี้ อันนี้แผนกนี้ คุณก็เป็นหนึ่งในแปดนั้นด้วย แต่แน่นอนเราขอย้อนกลับมาพี่
ในน้ำมีผีพราย มีครับ
เพราะเพราะวันนั้นเออผมลืมลืมเล่าไว้ว่า

ก็ให้คนไปเอาทงอาจารย์มา